ทุกผู้ชมครับดูเรื่องนี้หน่อยนะครับรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ย
บอกเขาขี่ไปแล้วเจอแท็กซี่ปาดหน้าไม่เปิดไฟเลี้ยว
เขาก็บีบแร่นะกระพริบไฟเตือนปรากฏว่าเจอแท็กซี่จอดเนี่ยค่ะ
ลงมาเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับถึงขั้นหยิบประแจหลังรถเนี่ย
เป็นประแจเหล็กนะครับจะมาไล่ฟาดเขาด้วยนะฮะ
เหตุการณ์แถวสี่แยกบ้านแขกนะครับในกรุงเทพนะครับ
คุณผู้ชมครับ แท็กซี่คันนี้นี่จอดอยู่นี่ฮะ ตรงนี้เลยนะครับ
ก่อนที่จะขับออกไป จักรยานยนต์ที่เจอแท็กซี่คันนี้เข้าไปเนี่ย
เขาส่งคลิปมานะครับแล้วเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ก็เอามาลงเอาไว้
นะบอกว่าคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยอันนี้ฝั่งผู้เสียหายเจ้าของคลิป
แล้วมีคนถ่ายคลิปเอาไว้หลายมุมนะฮะนี่ที่แท็กซี่เขาลงมาเปิดหลังรถ
แล้วก็หยิบประแจเหล็กลงมาเนี่ยนะฮะเป็นอาวุธเนี่ย คือคนขี่จักรยานยนต์
ไปแจ้งความที่สอนอบุภารามนะครับ เพราะมีจังหวะหนึ่งแท็กซี่ ค่ะ
คนนี้โชเฟอร์คนนี้ง้างมือจะเอาประแจเหล็กจะมาตีเขากับแฟนสาวนี่ฮะ
ชาวบ้านก็เป็นพยานให้เยอะแยะไปหมดที่ฝั่งจักรยานยนต์เขาบอกนะ อ่าพี่โชเฟอร์คนนี้ถ้าดูอยู่เนี่ยอยากจะชี้แจงยังไงก็บอกเพิ่มเติมมาได้ แต่วันนี้เราไปถาม อ่า
มผู้ที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์นะฮะเขาบอกว่าเขาไปแจ้งความที่สอนอบุพารามเรียบร้อย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือหนึ่งทุ่มสิบห้าธันวาคม
วันนั้นไปกับแฟนสาวขี่จักรยานยนต์อยู่เลนขวากัน
ตามรถประจำทาง อยู่อยู่แท็กซี่คันนี้คันสีเหลือง
คู่กรณีคันนี้ที่ขับอยู่เลนขวาขับปาดรถเขาแบบไม่เปิดไฟเลี้ยว
เขาเกือบล้ม ก็เลยบีบแตรยาวอยู่หลายครั้งเพื่อส่งเสียงเตือน ค่ะ
กลายเป็นว่าโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้ไม่พอใจเปิดกระจกตะโกนด่า
ถ้อยคำหยาบคายประมาณว่าไปบีบแตรทำไม
กระพริบไฟใส่เขาทำไม แล้วก็พยายามขับเบียดขับไล่ชนอีก
จนเขาต้องจอดรถแล้วเหตุการณ์เป็นไปตามคลิป
คือพอเขาจอดจักรยานยนต์ไม่ไปก็ได้ไม่ไปต่อแล้ว
ซี่คันนี้ก็จอดตามนะฮะแล้วลงมาแบบไปหยิบประแจท้ายรถ

เขาลงจากรถมา
มุ่งหน้าไปท้ายรถเลยครับเพื่อจะหยิบอาวุธ
แล้วตอนนั้นที่มีการท้าทายพูดคุยกันเนี่ยคือ ผม
ผมแค่พูดแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือผมบอกว่าคุณตัดหน้าผมมันไม่ถูกต้องนะ
ถ้าคุณก็พูดทำนองนั้นครับกำลังจะสื่อให้เขาใจ
เข้าใจว่าสิ่งที่ทำมันไม่ถูกต้อง

คือคุณเปลี่ยนเจตนาผมไม่ได้ต้องการคำขอโทษแล้วนะจุดนั้น
คือเขาเปลี่ยนตั้งใจมุ่งหน้ามาตีผมแน่นอน
เขาถือเหล็กมาคือกาดตีผมเลย
ผมไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรมั่งแต่แต่ผมรู้ว่าเขาบันดาลโทษะตอนนั้น
เขาเหมือนเขามุ่งประสงค์ร้ายคิดแต่อย่างเดียวจะมาตีผม
สนบุภารามรับแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ ภูมิกับการสอนอบุภาราม ค่ะ
พันตำรวจเอกรัฐเกล้าอาณานุการท่านบอกว่าเดี๋ยวจะประสานไปยังกรมการขนส่งทางบก
เพื่อตามตัวแท็กซี่คันนี้โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้มาสอบปากคำ
จะได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีกันตามขั้นตอนต่อไป
ก็ต้องสอบทั้งสองฝ่ายนั่นแหละตำรวจบอกนะฮะ